สำหรับเจาะประเด็นในช่วงแรกวันนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
รถขนขยะเนี่ยไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์
ส่งผลทำให้ชายวัยหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
จากนั้นยังถูกรถขยะเนี่ยทับจนร่างขาดสองท่อนเลยนะคะ
ติดตามรายละเอียดของข่าวนี้พร้อมกับข่าวอื่นๆกันค่ะ ตำรวจสภ.พระประแดงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถขนขยะชนกับรถจักรยาน
บนถนนสุขสวัสดิ์ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการจุดเกิดเหตุอยู่ทางเบี่ยงเข้าทางด่วนกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์ พบรถขนขยะจอดอยู่ข้างทางโดยมีรถจักรยานยนต์ติดอยู่ล้อหน้าด้านขวาใกล้กันพบศพนายชวินบุตรพรหมอายุหกสิบเจ็ดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่กลางถนน
สภาพศพถูกรถทับขาดสองท่อน
ครอบครัวเดินทางมาพบศพก็ร้องไห้ปานจะขาดใจ
พลีแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายขยะลน
และพบผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ท้ายรถ
ด้านลูกชายผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุ
พ่อขี่รถจักรยานยนต์มาส่งหลานสาววัย สิบเก้า
ปี ที่อู่จอดรถประจำทาง จากนั้นก็ได้รับโทรศัพท์
จากเพื่อนว่าพ่อประสบอุบัติเหตุพอมาถึงพบ
พ่อเสียชีวิตแล้วเจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหา
สาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิด
ติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเฉียวชนรถจักรยานยนต์บน
ถนนสายเชียงใหม่ฮอดในพื้นที่อำเภอหางดง
ทำให้ชายอายุสี่สิบปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
เสียชีวิตคาที่ก่อนที่รถพ่วงสิบแปดล้อ
จะรีบขับหลบหนีมุ่งหน้าอำเภอสรรป่าตอง
ส่วนรถจักรยานยนต์สีขาวหมายเลขทะเบียน
จอจานบใบไม้บใบไม้หกหกห้าเชียงใหม่
ของผู้เสียชีวิตพังยับเยินทั้งคัน
หากผู้ใดสงสัยว่าเป็นญาติของตนเอง
สามารถติดต่อได้ที่สภ.หางดงจังหวัดเชียงใหม่ได้ทันที
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกคูน้ำ
ริมถนนสายบ้านดอนยางบ้านสะโพนทอง
ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลสาคูอำเภอสุวรรณภูมิ
ทำให้รถกระบะจมอยู่ในน้ำลึกเกือบสองเมตร

แต่ก็ไม่พบคนติดอยู่ภายในรถคันดังกล่าว
กระทั่งผ่านไปนานหลายชั่วโมงนายถาวรราชบุรี

เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุระบุว่าเป็นคนขับรถคันนี้
ซึ่งก่อนเกิดเหตุขับรถไปซื้อของที่ตลาดเช้า
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน

จึงรีบเปิดประตูรถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วโทรศัพท์ให้ญาติมารับกลับบ้านที่อยู่ไม่ไกล
ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วย้อนกลับมาจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชน
ไฟฟ้าข้างทางถนนสายหนองชากเนินโมก
ในพื้นที่ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึง
ทำให้นายมงคลชัยแก้วสอนทะเลอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี

กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่ไม่สำเร็จ

ตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายอยู่ในพงหญ้าข้างทาง
โดยมีสลิปเงินเดือนล่าสุดและบัตรกดเงินสดตกอยู่ด้วย
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าขณะขี่รถผ่านจุดเกิดเหตุ

ยกมือขอความช่วยเหลืออยู่ในป่าย่าข้างทาง
ชะลอและหยุดรถลงมาดู
แล้วรีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ทางนี้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ก่อนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต